ห้านาทีนะครับกลับมาติดตามห้องข่าวหัวเขียวนะครับ

ผู้คุมพาผู้ต้องขังหญิง

ท้องอะ อ่านะครับ
พอเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำ

เปิดประตูออกไปอ้าวไปไหนซะแล้ว

ไปทางไหนสิ ยังไม่รู้เลยว่าไปทางไหนนะฮะคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลพุทธโสธร อำเภอเมือง
เปลี่ยนชุดสีส้มออกไปซะแล้วแล้วเดินออกไปหน้าตาเฉยเพราะว่าไม่มีใครสงสัย
นี่นี่ไปแล้วเดินไปแล้วบ๊ายบายไปแล้วครับ เออ อ๋อ
สถานที่สาธารณะต่างที่คาดว่าผู้ต้องขังหญิงรายนี้
จะไปซ่อนตัวหรือจะหนีไปอยู่ที่นั่น
ก็ไปแจ้งนายณฑริศหนุนพระเดชเอาไปแจ้งเขาทำไม
คือเขาเป็นแอดมินเพจท็อปเรารักแปดริ้ว
ให้ช่วยประชาสัมพันธ์เผื่อใครเห็นก็แจ้งข้อมูลหน่อย
เนี่ยฮะไปแล้วครับโอ้โหกล้องวงจรปิด
จับภาพได้เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงเลย หลังการติดตามตัว
แล้วก็ค้นหาบ่อแสหลายชั่วโมงก็ทราบว่าผู้ต้องขังหญิงรายนี้
ซ่อนตัวอยู่ที่ห้องเช่าของเธอนั่นแหละ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนเขาหินซ้อน
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
จึงประสานกำลังตำรวจในพื้นที่เข้าตรวจสอบ
ทันทีที่ผู้ต้องขังหญิงคนนี้เห็นตำรวจก็พยายามจะวิ่งหนี
แต่ไปไม่รอดคือเธอตั้งคันอยู่ด้วย
ถูกควบคุมตัวได้แล้วก็คุมตัวกลับไปยังเรือนจำกลางฉะเชิงเศร้า
ก็แจ้งเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาแล้วครับเนี่ยฮะตอนภาพตอนโดนจับได้นะครับ
ก็คือหลบหนีการควบคุมตัว
แต่ประเด็นสำคัญก็คือ
ใครเอาชุดไปวางไว้ให้ในห้องน้ำอะ
แล้วใครพาหนีอะ

ใครมารับกลับไปพนมสารคาม
ใครล่ะโดนแน่